ต่อกันที่คู่หวานคู่นี้กันบ้างนะคะคุณศรีริต้ากับคุณกรนรงเดชนะคะ
จำได้ไหมเขาวิวาวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์คุณผู้ชม

โควิดกำลังระบาดเลยค่ะที่ผ่านมาการันตีได้ถึงความรักของทั้งคู่เลย
ว่าความรักชนะทุกสิ่งจริง
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะเป็นวันครบรอบวันที่ฝ่ายชายคุกเข่าขอสาวริต้าแต่งงาน
ซึ่งเชื่อว่าทุกคนค่ะน่าจะจำได้เป็นอย่างดี
เพราะว่าฝ่ายชายเล่นใหญ่มาก
เรียกว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานที่หลายคนชื่นชมว่าโรแมนติกสุด
ซึ่งปีนี้ค่ะสาวริต้าก็โพสต์ข้อความผ่านไอจีส่วนตัวว่า
วันนี้เมื่อหนึ่งปีที่แล้วไม่เคยคิดว่าจะรักใครได้มากขนาดนี้

ขอบคุณที่ทำให้ทุกช่วงเวลามีความหมาย
ขอบคุณที่รักและให้เกียรติริต้านะคะ
พร้อมกับแท็กสามีฝากคุณสามีก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ

ขอเลยนะคะอยากจะให้มีริต้าแล้วก็กรจูเนียไวจริงจ้า
เวลาก็ผ่านไปค่อนข้างไวเหมือนกันนะคู่นี้นะคะ
นี่ริต้าแล้วก็คุณกรนะ อยากให้มีเบบีไวๆนะจ๊ะ
ใช่ก็ได้เห็นความหวานของคู่นี้ในไอจีตลอดเลยนะคะ